คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันก่อน
และทีมข่าวของเราตรวจสอบขยายผลให้เพราะว่าได้คุยกับทั้งคนเจ็บแล้วก็ทั้งคู่กรณีนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยรามคำแหงห้าสิบ
จะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายประมาณสักสี่คนได้นะคะ
แล้วในมือไม่รู้ว่าถืออาวุธอะไรสักอย่างล่ะค่ะพยายามที่จะไปเขย่าเป็นรั้วเหล็กของบ้านที่เป็นตึกแถวอะค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ด้านนอกนะคะถือคล้ายกับไม้ยาว
แล้วก็ฟาดไปที่ศีรษะของผู้ชายที่นั่งอยู่ที่ม้านั่งด้านหน้า
ไปดูคลิปนี้กันก่อนเรามีภาพสองมุมนะคะมีมุมที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงกันข้ามด้วยแต่ดูคลิปแรกก่อนค่ะ
นี่นะคะวัยรุ่นกลุ่มนี้ทั้งเขย่าทั้งเตะทั้งตะโกนแล้วก็ในมือถืออาวุธด้วยนะคะแล้วก็จะมีผู้หญิงอยู่หน้าบ้านพยายามที่จะเหมือนกับร้องขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะห้ามบอกให้หยุดนะนะคะแล้วก็จะมีผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่หน้าบ้านด้วยก็ถูกทำร้ายไป ไปดูภาพอีกมุมนะคะจากฝั่งตรงกันข้ามนะคะก็มีลักษณะคล้าย

ทีนี้ค่ะ เราตรวจสอบเหตุการณ์นี้ให้ เราได้คุยกับทั้งทางฝั่งคนเจ็บแล้วก็ทางฝั่งคู่กรณีเหตุการณ์นี้มันมีสองช่วงนะคะค่อยๆดูไปกับเรานะคะเราส่งครินทร์กมุตโยธินทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุซอยรามคำแหงห้าสิบสี่ไปคุยกับฝั่งคนเจ็บก่อน ผู้ชายคนนี้คือคนที่มีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นในคลิปภาพอะค่ะ

ฝั่งเขาก็เหมือนกับว่าก็มีเหมือนกันแต่ฝั่งคู่กรณีก็ขับรถกลับไปอันนี้คือเหตุการณ์ช่วงแรกนะคะ แต่มันไม่ได้จบแค่นี้ไงคะ ฝั่งคู่กรณีก็คือขับรถกลับมาอีกรอบนึงคราวนี้มากันสี่คนมันก็เลยมีภาพตามที่ในเพจเจ๊ม้อย วี พลัส ได้โพสต์เอาไว้ว่าเห็นทางฝั่งคู่กรณีเขามากันสี่ใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้คือเหตุการณ์ช่วงที่สองละ คือเหตุการณ์ช่วงที่สองตรงเนี้ย ตัวฝั่ง
คนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะคะในบ้านที่เป็นตึกแถวอะค่ะ ในบ้านเนี่ยมีแม่อยู่มีพี่สาวอยู่เขาก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายเขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านเหมือนกันแล้วแม่อายุเยอะแม่เป็นโรคหัวใจด้วยแล้วตอนนั้นทางฝั่งคู่กรณีที่มากันสี่คนเนี่ยทั้งเขย่าประตูที่เป็นประตูเหล็กอะนะทั้งตะโกนทั้งถีบ แต่เขาก็ไม่กล้าออกมากันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเห
การข้างนอกมันมีอะไรบ้าง แต่ก็เป็นห่วงแหละรู้ว่าพี่สาว พี่สาวเล่าให้ฟังว่า
เขยที่อยู่หน้าบ้านได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ไม่ได้ผมบอกว่ามองดูผมบอกว่าไปได้นะพี่นี่เหลืออีกสักศอกหนึ่งเขาก็เดิน
มาเขาจะอยู่ข้างหน้าเขาก็บอกว่าให้ให้คนขับนะผมก็ยืน เอออยู่เนี้ยผมบอกได้พี่ซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายได้อีกซองหนึ่งซ้ายไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย ผมก็โบกโบกโบกให้ลูกพี่เขาไปเหมือนกันแหละก็บอกว่าชนเลยชนเลยชนเลย
ผมก็บอกว่าก็ชนเลยชนเลยเหมือนกันเอาชนเลยชนเลยไปเลยชนเลยชนเลยผมก็ขึ้นเสียงเหมือนกันอย่างนั้น หมาย ถึงคนที่อยู่ในรถตู้ทึบก็พูดว่าชนไปเลยชน เราก็เลยด้วยความที่เขาเขาเขาเขาพูดมางั้นก็ มางั้นชนเลยชนเลยอ่าก็บอกว่าไอ้ชนไปเลยชนไปเลย อ่า ชนเลยผมก็ผมบอกว่าเออชนเลยไปเลยไปเลยชนเลยชนเลยชนเลยชนเลยชนเลยไปเลย
ไอ้เด็กรถของเขาอะ ที่ว่าเอาเหล็กมาตีเสร็จใช่ไหม

ไม่เอาเหล็กมาตีมาตีน้องเสร็จ
ผมเห็นเหล็กมาปุ๊บผมวิ่งไปช่วยน้อง
แล้วมันมันไปล้มล้มมือ

นั่นแหละเขาขึ้นรถไปเขาก็เดินพี่ชายเขาวิ่งไปไปช่วยดึงดึงขึ้นรถอะเขาบอกเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา

เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของการขับรถผ่านหน้าบ้าน

แล้ววิธีการตะโกนโบกอะค่ะมันเลยกลายเป็นมีเรื่องกัน
แบบเหลืออีกศอกเหลือเป็นศอกเนี่ย
ใช่ประมาณนี้ชนเลยชนเลยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ

โอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงจริงนะ
แล้วก็ตอนนี้ตัวคุณแม่ที่อยู่ในบ้านนะคะ
ตกใจมากนะคุณแม่อายุเยอะแล้วเป็นโรคหัวใจด้วย
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ร้องไห้
พอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะกลัวนะคะ
คุณคารินนักข่าวของเราก็ไปเจอกับฝั่งคู่กรณีมาด้วยนะคะ

คู่กรณีเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
เขาก็บอกว่าคือเหตุการณ์เมื่อวานมันมีสองช่วง
ก็อย่างที่ฉันเล่าไปนะก็ให้ข้อมูลคล้ายกันว่ามันมีสองช่วงจริง
ช่วงแรกก็คือกำลังขับรถผ่านตรงนั้นตรงหน้าบ้านตรงนั้น
แต่ว่ามันมีรถจอดอยู่แล้วรถที่จอดอยู่เนี่ยมันเหลือถนนให้วิ่งแบบเล็กมาก
แทบจะผ่านไม่ได้ แล้วทางฝั่งนั้นน่ะกลับบอกว่าให้ขับผ่านไป
แล้วลักษณะการโบกให้ขับผ่านเนี่ยมันเป็นประโยคและคำพูดที่ยั่วยุ
เหมือนกับกระแสให้เกิดอารมณ์ แล้วก็เหมือนกับมีการยืนด่าตามหลังด้วย
ในลักษณะที่ว่า ทำไมแค่นี้ก็ขับผ่านไม่ได้ประมาณนี้นะคะ
ทีนี้พอขับผ่านไปได้ ก็เลยลงไปถามว่าเมื่อกี้ใครพูดอะไร
แล้วทางฝั่งนี้เขาบอกว่าฝั่งนั้นแหละทำร้ายเขาก่อน
ก็เลยชกต่อยกันทีเนี้ยทั้งตัวคนที่ให้ข้อมูลกับเรา
แล้วก็พี่ชายที่เป็นคนขับเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายก่อนด้วยซ้ำนะ
เขาโดนทำร้ายนะคะเขายังมีรอยฟกช้ำที่หลังกับที่คิ้ว
เขายังให้ทีมข่าวของเราดูเขาก็เลยบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ย
ทางฝั่งนั้นน่ะมีอีโต้ด้วยซ้ำวิ่งมาจะทำร้ายฝั่งเขาด้วยซ้ำ
เขาก็เลยรีบขึ้นรถขับออกไปแล้วย้อนกลับมาอีกรอบ
โดยที่พาพวกมาเพิ่มค่ะ
ชนไปเลยบอกเนี่ยเจ้าของรถอะผมก็เลยเดินไปบอกข้างหน้าบอกมาเลยมาเลย
พี่ผมบอกไปได้เหรอชนแม่งมาเลยผมก็บอกตามที่เขาพูดอะชนแม่งมาเลย
ทีนี้พอขยับไปปุ๊บพอแทรกไปมันไปสะกิดรถเขาพี่
ผมก็ขึ้นรถแล้วนะผมก็ขึ้นรถแล้วแล้วเขาก็ตะโกนตามหลังมา
ผมก็เลยลงไปผมไม่รู้ว่าตะโกนว่าอะไรผมลงไปผมถามว่าเมื่อกี้มึงตะโกนว่าอะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะผมบอกอย่างงี้ ทีนี้เขาก็มาล้อมผม
พี่ชายผมก็ลงมาเขาก็ล้อมผมอะสามสี่สี่ห้าคนอะล้อมผมอะผมไม่น่าจะเท่าไหร่อะ
แต่มากกว่าสามคนอะล้อมผมอะผมก็บอกว่ามึงจะเอากูป่ะ
มึงตัวตัวกูได้นะผมบอกอย่างเงี้ยมันก็บอกมึงก็มาดิมันพูดอย่างเงี้ย
นั้นทางฝั่งนั้นเขามีกี่คนครับ มากกว่าสามคนพี่

แต่ตามคลิปภาพที่เห็นว่าเหมือนกับเอาอะไรยาว
ตีหัวผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าบ้านที่เป็นเอ่อลูกเขยของบ้านเนี้ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ดาบฟันนะคือเขาใช้ปลอกของดาบตีหัวไป
เขาบอกว่ามีดเนี่ยเขาถือมือซ้ายแต่ปลอกของมีดน่ะ
เขาถืออยู่มือขวามันเป็นลักษณะเป็นไม้เป็นปลอกของมีดดาบอะนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเดินเข้ามาแล้วมาจับมีดเขา
แต่เขาก็บอกแล้วว่าอ้าวไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
พูดซ้ำอยู่ตั้งหลายรอบว่าไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
แต่คนเจ็บไม่ฟังก็เลยเอาปลอกมีดดาบอะค่ะ
ตีหัวเข้าไป จนเขาหัวแตกครับ
บอกว่าใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
เขาก็มาจับมีดผมแล้วก็ดึงอืมผมบอกให้ปล่อยอืม

ใครจะไปรู้อะพี่ผมก็ไม่รู้เขาเป็นใครเหมือนกัน
ถ้าเขาดึงมีดผมไปแล้วเขาเอามาทำร้ายผม
ถูกไหมพี่ผมบอกให้เขาปล่อยแล้วเขาไม่ยอมปล่อยอืม
แล้วคราวนั้นจังหวะแบบมันด้วยเหมือนเป็นเราหลายอย่าง
พี่ผมก็เลยเอาไม้หัวไปทีนึง ทีนี้ค่ะทางฝั่งกลุ่มวัยรุ่นที่ถืออาวุธมีดดาบไปก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าขอให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับฝั่งเขาด้วยนะ
เพราะฝั่งเขาก็ถูกกระทำเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้
มันเป็นเหตุการณ์ในช่วงแรก เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มันเป็นเหตุการณ์ช่วงสองครับฝั่งเขาเนี่ยก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ยังมีรอยบาดแผลอยู่เลยแล้วเขาก็ไปแจ้งความกันแล้วด้วยนะ
ที่สถานีตำรวจนครบานหัวหมากแล้วก็เอามิดดาบให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะ
ก็คือที่ปลอกอะค่ะมันเป็นไม้ปลอกแตก
เส้นผมของคนเจ็บยังติดอยู่ที่ปลอกอยู่เลยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย
คารินลองหยิบดูเนี่ยค่ะเห็นไหมมันแตกแบบนี้
แล้วมีผมคนติดอยู่นี่นะคะคือทางฝั่งเนี้ย
ฝั่งเจ้าของอาวุธเนี่ยฝั่งวัยรุ่นที่ไปก่อเหตุ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็จะเอามีดดาบอันนี้
ที่เป็นปลอกไม้อะนะ มายืนยันมาเป็นหลักฐานว่าผมไม่ได้เอามีดไปฟันเขา
เอาแค่ปลอกไปตีหัวเขาเฉยทำไปเพื่อป้องกันตัว
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับว่าโอ้โหมีอีโต้มีอะไรด้วย
แล้วเขาก็ตะโกนบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
แต่ก็พยายามเดินเข้ามาอีกเขาก็เลยเอาปลอกมิดดาบฟาดหัวไป